วานนี้คุณพิธามาที่ไทยรัฐทีวี

หลังจากกรกตมีมติสี่ต่อหนึ่งเสียงใช่ไหม
ส่งให้สารรัฐธรรมนูลวินิจฉัย

การทำการใหญ่การทำเรื่องใหญ่

เป็นสิ่งที่คาดหมายไว้อยู่แล้วครับ
พูดเรื่องนี้ในรายการเปิดปากกับภาคภูมิ

แต่เรามาสรุปให้ในข่าวเช้าหัวเขียวครับ

สติและกำลังใจยังดีอยู่

ไม่ห่วงว่ากรณีที่
กกตส่งสารรัฐธรรมนุนจะเป็นปัจจัย

เป็นนักการเมืองของประชาชน

ก็ไม่มีโอกาสไปชี้แจงแค่แก้ข้อกล่าวหาเลย อืม

ที่กรกตใช้พิจารณาเรื่องนี้แค่สามสิบสองวันเอง
แล้วก็ลงมติหนึ่งวันก่อนโหวตนายกด้วย
เป็นระยะเวลาที่สั้นที่สุดในประวัติศาสต
เทียบเคียงกับคดีของรัฐมนตรี สี่ห้า คนที่ผ่านมา
ซึ่งก็ใช้เวลาเจ็ดสิบวันบ้างสามร้อยแปดสิบวันบ้างก็มี
แต่คุณพิธาก็พร้อมนะจะไปชี้แจงกับสารรัฐธรรมนูล
ถ้าหากมีการเปิดให้ไต่สวนครับ
เป็นเรื่องที่ผมก็คงสงสัยพร้อมไปกับพี่น้องประชาชนที่ดูอยู่ตรงนี้
ว่าระยะเวลาที่เกิดขึ้นสั้นนะครับไม่มีโอกาสที่จะได้ชี้แจง
เกิดขึ้นหนึ่งวันก่อนที่จะเลือกนายกรัฐมนตรี
ผมเองก็เป็นสอสอมาสี่ปีถ้ามันเป็นเรื่องคุณสมบัติตั้งแต่ปี
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็ปรึกษาทั้งปปชปรึกษาทั้งกรกต.

แต่ว่าพอมาถึงทุกวันนี้อีกหนึ่งวันกำลังจะเป็น
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีหนึ่งเดียวในการ ที่จะต้องให้สมาชิกรัฐสภาทั้ง เจ็ดร้อยห้าสิบ คนลงมติ

พอดีมันก็เป็นเหตุให้ช่วยไม่ได้ที่จะชวนให้สงสัย
ถามว่าแล้วที่ กกตมี มติ สี่ต่อ หนึ่งส่ง ให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย เป็นการ ตัดสินแล้วหรือ ยัง ก็คงเป็นเรื่องที่ที่ ผมก็คงสงสัยพร้อมๆกันกับพี่น้องประชาชน ที่ดูอยู่ตรงนี้นะครับว่า
ว่าคุณพิธามีคุณสมบัติต้องห้ามเนี่ยก็ยังนะเพราะว่าเป็น
ต้องเป็นคำวินิจฉัยของศาลก่อนแต่ทีนี้คุณพิธาก็ยอมรับว่ามติของกรกต.
ก็จะแบบเนี่ยไม่แบบขาวใสสะอาด
สวบางส่วนอาจจะมองว่าไม่ขาวสะอาดมีมณฑิน

บางคนอาจจะงดออกเสียงหรือบางคน อาจจะเสนอให้เลื่อนไปเลย ใช่
ฟังคุณพิธาพูดถึงเรื่องนี้ครับ
ผมก็คิดว่ามันมีความพยายามที่สกัดกั้น

สกัดกั้นรัฐบาลเสียงข้างมากของพี่น้องประชาชน
ที่จะเข้าสู่ การบริหารประเทศอยู่ในหลายรูปแบบ

วิธีมองของผมก็คือว่าอะไรที่มันยิ่งใหญ่
อะไรที่มันสำคัญมันก็มันต้องมีเรื่องยากเสมอ
ก็ทำให้เลยผมมีกำลังใจแล้วก็ยังมีกำลังวางชาย

พอที่จะค่อยแก้ไปทีละเรื่องทีละเรื่อง
กระทั่งถึงความฝันของผมแล้วก็ประชาชนร่วมกัน
นี่ไงก็มีช่วงหนึ่งที่คุณพิธาพูดว่า
ถ้าเกิดว่าจะฆ่าหนูตัวเดียว
จำเป็นต้องเผาทั้งนาเลยไหม
มันก็จะเดือดร้อนกันไปหมดแล้วเอาจริงพี่เบิร์ดดอม
เมื่อ วานเนี้ยคือน้ำแข็งมีโอกาสได้เข้าไปนั่งในสตูแล้วก็ฟังพี่อุ๋ย บรรยากาศในสตูดิโอเนี่ยคือคนเยอะนะ คนเยอะนะถ้าเกิดแบบหลังกล้องเนี่ยเต็มไปหมดเลยแต่ว่าแบบบรรยากาศมันเงียบมากอะ ตอนเบรกมันอาจจะแตกต่างจากตอนที่ครับ อ่า อืม อืม

คือถ้าตอนรายการทั่วไปเนี่ย
เวลาพักเบรกโฆษณาเนี่ยเขาก็จะคุยกัน
เดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่องนั้นเรื่องนี้มีการหยอกล้อกันมีการถามกันมีบรรยากาศเมื่อวานเป็นยังไง
ก็เมื่อวานคือมันเงียบไงพอมองคือน้ำแข็งก็มองหน้าคุณพิทาอยู่นะ
ว่าแบบว่าท่าทางเขาเป็นยังไง
ไม่ค่อยได้มีรอยยิ้มยกเว้นแต่ว่าจะบกมือทักทาย
เขาถึงมีรอยยิ้มมาแบบรอยยิ้มในใบหน้าแต่ก็เข้าใจแหละค่ะ
เมื่อวานนี้นะกองเชียร์กำลังใจมาแบบเพียบมากเลย
เออมารอดูแล้วก็แบบตะโกนเรียกตอนส่งขึ้นกลับบ้านนะ

นายกอันนี้คือเขามาดักรอที่ไทยรัฐพอรู้ว่าคุณพิธาจะมา
ถึงได้บอกว่าอยากให้คุณผู้ชมย้อนกลับไปดู

แล้วก็ฟังที่น้ำแข็งบอกเนี่ยคุณพิธาดูนิ่ง
ก็ตีความได้อย่างหนึ่ง ถ้าไม่ เครียด ครับ
ก็นิ่งตั้งสติอยู่

เข้าเข้าปกติ คุณพิธาก็บอกว่าจะเดินหน้า ปกติ
ใช้เวลาช่วงอภิปราย หก ชั่วโมงนี่แหละแถลงวิสัย
และทำความเข้าใจกับทั้งสสและสว.
เพื่อให้โหวตกับเขาให้เป็นนายกคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย
เพื่อจะได้เสียงข้างมากอย่างชอบทำนั่นเองครับ
คือคุณพิทาบอกอยากจะให้จัดเต็มมา
จะได้ชี้แจงเต็มเรื่องมาตรา๑๑๒
เรื่องการไปเอื้อประโยชน์ให้กับชาติมหาอำนาจ

อยากให้จัดเต็มมาคุณพิธาบอกว่าจะได้ชี้แจงกันไปทีเดียวนะครับ